ก็มีการแสดงความคิดเห็นแล้วก็แสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
มีนักร้องวงเสือสองเลแต่งเพลงหัวใจของพ่อ
ถ่ายทอดความรู้สึกถึงหัวอกของผู้เป็นพ่อ

ให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะฮะ
ฝันดีนะลูกรัก
นอนหลับฝันดี
พรุ่งนี้ไม่มีอีกแล้ว เสียงเจ้าเจ้าที่พ่อเคยได้ยิน
ใครน้อช่างใจร้าย พรากล้านตากะยาย จากอกพ่อแม่
หลับฝันเถิดที่รัก สวรรค์ช่วยนำพา นี่แหละครับเป็นบทเพลงที่ถูกแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลนะครับซึ่งมีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นแล้วก็เข้าไปแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งนะครับ นี่เป็นบทเพลงหนึ่งนะฮะจริงๆเป็นบทเพลงสั้นๆนะหัวใจของพ่อนะครับ ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยพอฟังแต่ละ
ฟังแล้วรู้สึกน้ำตาไหลออกมาเลย
เป็นเหตุการณ์ที่ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแน่นอนค่ะ
แล้วก็ นักร้องเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นตัวแทนของพ่อ
ที่สูญเสียลูกที่เคยเจื้อแจ้วที่เคยน่ารัก
วันนี้ลูกหลับแล้วไม่มีไม่มีรอยยิ้มไม่มีความสดใสเกิดขึ้นอีกแล้วนะคะ
มีข้อความแสดงความคิดเห็นมากมายนะครับ
ขอให้เด็กที่เสียชีวิตขอให้วิญญาณของเด็กนั้นไปสู่สวงสวรรค์
ไปอยู่กับคุณครูที่เสียชีวิตนะฮะแล้วก็
มีการให้กำลังใจคุณพ่อคุณแม่จำนวนมากเลยนะครับ